บังเอิญว่ามีผู้ใหญ่ในคณะสงฆ์กทม ได้ขอความช่วยเหลือจากพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ครับ
บอกว่าให้ผมเนี่ยช่วยมาดูวัดมหาพุทธารามหน่อย
เนื่องจากว่ามีมาเฟีย มา ปกครองดูแลพระ
แล้วก็พระเนรคาราวาสอยู่กันไม่เป็นสุข

ผมก็เลยรับเรื่อง
พอรับเรื่องเสร็จเนี่ยผมก็เลยส่งทีมทนายกองทัพธรรมคือคุณประยุทธ์นี่เป็นทนายกองทัพธรรมอยู่ที่กรุงเทพ ครับ
คือเรามีทนายทั้งหมดสามร้อยกว่าคนครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ท้องที่ไหนที่ว่ามีเรื่องร้องเรียนเราก็จะส่งทนายที่นั่นไปดูแล
แต่ในตรงนี้เขตตรงนี้เราก็มอบให้กับท่านทนายประยุทธ์ซึ่งเป็นทนายกทมดูแล
พอเขาก็ไปดูแลไปสืบสวนไปสอบสวนทั้งทั้งชาวบ้านพระพิสุสามเณร
เราเงียบนะครับไม่มีใครรู้เขาก็ไม่รู้นะ
เราก็ส่งไปสอบสอบจนกระทั่งเราได้ความว่าน่าจะเป็นความจริง
มีพระในวัดร้องมายังมูลนิธิไทยกองทัพธรรม
ไม่มีมีคณะสงฆ์ กรุงเทพมหานคร คณะสงฆ์เลย คณะคณะสงฆ์คณะสงฆ์
ผ่านไปทาง คณะผู้ใหญ่อีกคณะสงฆ์ใหญ่อีก

เราก็เลยเราก็รับเรื่องมาก็เลยส่งทนายประยุทธ์เข้าไปดูแล

พอสอบสวนซะจริงปั๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าน่าจะเป็นความจริง
เราก็เลยมีการติดต่อผู้ช่วยเจ้าอาวาส ครับ

ก็เลยทำเป็นหนังสือร้องเรียนมาเป็นเรื่องเป็นราว

พอเราตั้งเรื่องเสร็จปั๊บเราก็เริ่มมีกระบวนการสืบสวนและสอบสวน
ก็คือว่าเราฟังได้เบื้องต้นว่า

นะสองเป็นองค์กรเอ่อชาวดานี่เป็นองค์กร
องค์กรเพื่อนอะไรนะ ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนชาติ

แล้วก็มีการแต่งกายเรียนแบบ
ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจนะ

ก็มีการเจ้าอาวาสนี่มีการแต่งตั้งวัยยาวัจกร
คนซึ่งเป็นคนขององค์กรดังกล่าว
แต่งตั้งแต่ว่าปรากฏว่าการแต่งตั้งนี้
เราก็ถามทาง ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดว่ามีการ
มีการขอมติจากคณะสงฆ์ของวัดมหาพุทธารามหรือไม่

ไปยังเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขต

พอตอบเรียบร้อยปั๊บเนี่ย เสร็จแล้วพอเรารวบรวมพยานหลักฐานได้ทั้งหมดปั๊บใช่ไหมครับ
ฟังได้ว่าสิ่งที่มีการร้องเรียนมาน่าจะเป็นเรื่องจริงครับ
ผมก็เลยไปดำเนินการที่วัดธาตุพนมเสร็จ
ครับ เสร็จพอบินมาก็ อย่างที่เป็นข่าวเลย
จัดระเบียบอะไร หมอปลาไปอะไร วันรุ่งขึ้นมาต่อตรงนี้เลย ที่วัดพระธาตุพนมก็มาวันรุ่งขึ้นเลย ต่อตรงนี้เลย
ถ้าเกิดฟังจากทนายอนัญชัยนะฮะก็คือพอมีผู้ที่ร้องมาเราไปตรวจสอบแล้วพบว่า
สองก็คือท่านจ้าวาดวัดก็คือท่านพระราชวชิราพรท่านวัยแปดสิบสามปี
โดยไม่ผ่านขั้นตอนของกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบแปด สองห้าสามหก มาตราไอ้ข้อเจ็ดข้อเจ็ดข้อเจ็ด
ทีนี้เดี๋ยวหลักกฎหมายตรงนี้เดี๋ยวไล่ทีนะ
แต่ทีนี้พอพอเกิดสองประเด็นนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยพอเราลงไปดูที่วัดที่ ผู้ช่วยจ้าวาด
วัดหรือพระในวัดหรือว่าชาวบ้านเขาร้องมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในวัดฮะ
คืออย่างนี้ครับ พอณวันนั้นเนี่ยผมยังไปไม่ถึงพอผมไปเนี่ยปรากฏว่า ชาวบ้านเนี่ยมามาอออยู่ที่กุฏิเจ้าวาดแล้ว
อย่างที่เห็นนะครับ ชาวบ้านก็จะพังประตูเข้าไปเพราะว่าเหตุที่ชาวบ้านจะพังเข้าไปเนี่ย

คือเขาไม่ชาวบ้านเขาไม่พอใจหรือเขาไม่สบายใจเรื่องอะไร
เขาอยากจะดูเจ้าอาวาสว่าเจ้าอาวาสเนี่ย อยู่ในสถานะไหน มี สุขภาพ อย่างไร นะครับ ใช่ครับอ่า เจ็บไข้ได้ป่วยครับ
คือชาวบ้านนี่เขาไม่เคยเห็นเจ้าอาวาสมาเป็นหลายเดือนแล้วหายไปเลยปิดแบบเงียบเลย

หรือท่านตั้งวัยยาวัชกรวัดเพิ่มอีกสองคนหรือเปล่า

เจอเขาอยากจะพูดอยากจะคุยปรากฏว่าพอจะพูดจะคุยเนี่ย
คือมีกลุ่มชายชุดดำเนี่ยก็พยายามกีดกันไม่ให้เข้า

คืออย่างนี้วันนั้นเนี่ยคือบางคนก็ว่าผมนะว่าเออผมทำไมให้ไปดีใช่ไหมไปแบบมาเฟีย

และอย่าลืมนะครับ การพฤติกรรมของชายกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก่อนที่จะเห็นนี่นะดูดูเตี่ยมเจียมนี่นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าเขาทำกับพระเณร แล้วก็ฆราวาสในวัดยังไง ครับ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ